สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอีกไม่กี่วันนะครับฤดูฝนเมืองไทยที่หลายคนลุ้นต่อมกันนะครับว่าเอ๊ะน้ำจะท่วมหรือเปล่า
สถานการณ์น้ำตามจุดต่างจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกบ้างไหมหน้าฝนปีนี้กำลังจะหมดลงนะครับ
อีกไม่กี่วันเราก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมสถานการณ์ในเดือนตุลาคมนี้จากการรวบรวมสถิติของกรมอุตุนิยมวิทยา
มีการคาดการณ์มีการประเมินอย่างไรกันบ้างตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับภาพรวมในบริเวณประเทศของเราเนี่ยนะครับเดือนนี้ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยนะครับจนถึงช่วงกลางเดือนยังคงเป็นฤดูฝนนะครับแต่ว่าหลังกลางเดือนเป็นต้นไปก็จะเริ่มเข้าสู่ ฤดูหนาวนะครับ
รสุมตะวันออกเฉียงเหนือและอากาศเย็นจากจีนครับจะเริ่มเข้ามามีบทบาทกับเมืองไหนของเรามากยิ่งขึ้น
แน่นอนครับร่องฝนคือจุดที่เกิดฝนตกหนักตกเยอะเนี่ยนะครับจะเลื่อนลงไปครับพาดผ่านภาคใต้และบริเวณอ่าวไทยนะครับ
ภาคใต้ต้องระวังหน่อยนะครับมีโอกาสเจอฝนตกชุกและที่สำคัญครับมีโอกาสที่จะเจอพายุหมุนเขตร้อนครับ
โดยค่าเฉลี่ยปริมาณฝนที่จะเทลงมาเนี่ยนะครับก็พบว่ามีปริมาณน้ำฝนรวมแล้วเนี่ยนะครับจะต่ำกว่าปกติประมาณร้อยละสิบนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจะมีค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้านะครับ
ส่วนอุณหภูมินะครับจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติเล็กน้อยครับประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
นี่คือภาพรวมการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแต่ว่าวันนี้เองครับหลายคนคงได้สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ
มีลมหนาวอีกหนึ่งระลอกเข้ามาปกคลุมเมืองในของเรานะครับยังจะเห็นได้จากเรื่องของการเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นสัญญาณว่าลมหนาวอีกหนึ่งระลอกครับแผ่เข้ามาปกกลุ่มบริเวณประเทศไทยของเรามาทางภาค

หลังจากนั้นก็ไล่ไปบริเวณตอนกลางนะครับ

นี่คือกระแสลมนะครับจะสังเกตว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เหนียวนำดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลาง

ส่วนนี่ครับเป็นมรสุมฤดูหนาวครับ
เริ่มเข้ามาปกกลุ่มแล้วแน่นอนครับ

จากจีนสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ

เริ่มเกิดความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ภาคอีสานฟ้าจะเริ่มเปิดโลกอีกครั้งหนึ่ง

ที่สำคัญครับตอนบ่ายแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษ
จุดที่ต้องระวังก็คือกลางกับใต้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ